สวัสดีครับผมนายพิพัฒน์จันทร์สุขศรีครับ
เล่นวอลเลย์บอลมาทั้งหมดแปดปีแล้วเล่นตั้งแต่ป สี่ครับ

รู้สึกว่ามันได้ใช้ร่างกายทุกส่วน
ขอให้แฟนชาววอเล็กบอลช่วยเชียร์